ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็มีการจัดโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่พระสงฆ์ เก้าสิบ รูป
ถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าค่ะ
จังหวัดนครราชศรีมาได้ร่วมกับกองทัพภาคที่สองและองค์การบริหารส่วนจังหวัด
จัดโครงการบรรพชาอุปสมบทพระสงฆ์ เก้าสิบ รูป ถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า โดยมีนายสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภ อดีตรองนายกรัฐมนตรี
เป็นประธานในพิธีปลงผมนาคที่บริเวณลานอนุสาวรีย์เท้าสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
ซึ่งก็มีข้าราชการ พลเรือน ทหาร ตำรวจ แล้วก็ประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมาเข้าร่วมโครงการค่ะ
สำหรับโครงการนี้จะใช้วัดในเขตอำเภอเมืองนครราชศรีมาจำนวน เก้า วัด
ประกอบไปด้วย วัดสุทธจินดาวรวิหาร วัดพายัพ วัดบึง วัดสะแก้ว วัดดอนขวาง วัดศาลาลอย วัดบูร วัดพระนารายมหาราชวรวิหาร
และวัดป่าสาลวัน เป็นสถานที่ในการอุปสมบทและจำวัด โดยมีญาติโยมพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงเป็นจำนวนมาก